ไปดูเรื่องกับน้ำอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เกาะเสม็ดคุณผู้ชมคะคือเขาก็เห็นว่ามีลุงชาวญี่ปุ่น นะคะท่านหนึ่งเนี่ยก็นั่งเรือเล่นอยู่ดีๆคนก็ดูอยู่อะค่ะ แต่ไม่รู้เขานึกยังไงเขากระโดดลงไป ลอยคออยู่ในน้ำต้องไปช่วยกันค่ะอืมฮะ อ้าว

เอิญว่าโซนนั้นเนี่ยคือมันก็มีเรืออยู่เยอะนะคะเรือนำเที่ยวเรืออะไรด้วย
เขานั่งอยู่บนเรือดีก็นั่งเล่นชมวิว

เอาห่วงยางลอยไปเพื่อที่จะให้เกาะ

อุปกรณ์เซฟตี้อะไรตอนที่กระโดดลงไปก็ไม่มี
ก็กระโดดลงไปเฉยไม่รู้คิดอะไรเหมือนกัน
นะคะเนี่ยค่ะก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น

อายุประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเห็นจะได้ค่ะ